ทั้งเรื่องของนายบอสแล้วก็เรื่องของเสียเบนส์
เดี๋ยววันนี้อาจารย์สุภาพย้อนรอย แล้วก็ มีการพูดถึงสองคดีนี้กันด้วยนะคะ ใช่ ฮะ
ตอนนี้อาจารย์สุภาพพร้อมอยู่แล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ไปจริง ๆ แล้ว
เรื่องนี้ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาในโลกออนไลน์กระหน่ำกันเยอะเลยครับ
แต่ว่าผมอยากจะสรุปเพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจตรงกัน
เวลาจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ย จะได้วิพากษ์วิจารณ์กันถูกตัว
ถูกคนถูกหน่วยงาน ข้อที่หนึ่ง เรื่องนี้ยังไม่ถึงศาลเลยนะครับ
ฉะนั้นเวลาจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างเนี่ย อย่าโยงไปถึงศาล
อย่าโยงไปถึงผู้พิพากษาตุลาการยังไม่ถึงไปครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันไปจบอยู่ตรงชั้นอายการเท่านั้น
แล้วในชั้นอายการเนี่ยถ้าไปดูตามข้อเท็จจริง
ดูตามลายลักษณ์อักษรก็ยังไม่ถึงอายการสูงสุด
มันไปจบอยู่แค่อัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้เท่านั้นเอง
คำถามต่อมาก็คือว่าทำไมอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้
จึงสั่งไม่ฟ้อง ตอบโดยหลักการก็คือว่า
อายการสั่งไม่ฟ้องเพราะสำนวนหลักฐานอ่อน
อายการเขาเห็นว่าถ้าสำนวนหลักฐานอ่อนเขาก็ไม่ส่งฟ้อง
ฟ้องไปศาลก็ยกฟ้อง ฉะนั้นเขาจึงไม่ฟ้อง
ถามว่าใครเป็นคนทำให้ สำนวนหลักฐานอ่อนตอบว่าฝ่ายตำรวจครับ
ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับสนทองหล่อนั่นแหละ
หนังสือพิมพ์จะลงข่าวยังไงประชาชนผู้บริโภคข่าวจะตามข่าวกันอึกกระทึกยังไง
อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเรื่องในสำนวน ที่อยู่ในสำนวนคดีเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งกับกับที่เราได้รับรู้ข่าวนะครับ มันคนละเรื่องกัน
เรื่องในสำนวนคดีเนี่ย ถามว่าทำไมอัยการสั่งไม่ฟ้อง
ลองไล่ดูเป็นข้อข้อ ข้อที่หนึ่ง นายบอสไม่ได้ขับรถเร็วนะครับ
อันนี้บรรจุอยู่ระบุอยู่ในสำนวน ไอ้ที่เป็นข่าวว่า ขับรถตั้งร้อยกว่าร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ นั่นคือเรื่องที่เรารับรู้ กันในเชิงข่าวและสาธารณชน
แต่ว่าในสำนวนเนี่ยตำรวจเขาไปทำแค่ว่า
นายบอสขับห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
เพราะเครื่องพิสูจน์ในการขับว่าเร็วมากน้อยแค่ไหนเนี่ย

เอาเป็นว่า ตำรวจทำสำนวนว่าขับแค่นั้น

ในสำนวนเนี่ยไม่ได้เมาแล้วขับ
เพราะ นายบอสยังไม่เป่าไอ้เครื่องเมาแล้วขับ
ชนกันตีห้า นายบอสไปยอมเป่าเอาตอนค่ำ

จำได้ไหมตอนนั้นที่เขาบอกว่าเมาหลังขับอะ
คือคล้ายกับว่าไปดื่มเหล้าแก้เครียด
ฉะนั้นตอนเมาเนี่ยเมาไม่ขับ
ฉะนั้นไม่ได้ขับรถเร็ว

แล้วจะประมาทข้อหาประมาทได้ยังไง
เรื่องเรื่องคนตายอยู่ในสำนวน

ในสำนวนบอกว่าดาบวิเชียน ขับรถปาดหน้า
นายบอส จนนายบอสสุดวิสัยที่จะหลบได้
ดาบวิเชียรจึงตกเป็นจำเลยร่วมไงครับ

สำนักข่าวอิสลา
ออกมาเปิดเผยเปิดโปงว่า
ต่อมามีคดีมีพยานเพิ่มขึ้นมา
อีกสองปากที่ไปให้การช่วยเหลือ
นายบอส ไปเพิ่มเอาตอนไหนครับ

คนหนึ่งเป็นนายทหารยศพลอากาศโท คนหนึ่งเป็นประชาชนพลเรือน

สองคนนี้อ้างตรงกันยังไงครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุตอนตีห้ากว่าเนี่ย
เขาขับรถตามรถนายบอสมา
แล้วเขาก็เห็นว่านายบอส ไม่ได้ขับรถเร็ว
ใช้ความเร็วประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นน่ะ
เขาขับตามมาเขาจึงเห็น
แล้วเขายังให้การต่อว่าดาบวิเชียนเนี่ย
ได้หลบรถของพยานคนหนึ่ง
แล้วปาดไปหน้ารถนายบอสกระทันหัน

นายบอสก็สุดวิสัยสิ

สรุปก็คือ ดาบวิเชียนผิด
ที่ไปปาดหน้ารถนายบอสกระทันหัน
ก็สำนวนมันออกมาเป็นอย่างนี้
ก็สำนวนออกมาเป็นอย่างนี้
อายการจะส่งฟ้องได้ยังไงล่ะครับ

แล้วไปจบเอาตรงอายการ

แต่ว่าที่ไปถึงอายการสูงสุด
ไปรับรู้เอาตอนนี้ครับ
ตอนที่สนทองหล่อส่งสำนวนให้อัยการห้าข้อหา
อายการสั่งไม่ฟ้องไปสี่ข้อหา
ฟ้องข้อหาเดียวคือขับรถโดยประมาท
นายบอสเนี่ยทำเรื่องร้องอายการสูงสุด

แล้วก็อายการสูงสุดไม่รับ
นายบอสทำเรื่องไปถึงกรรมธิการ คณะหนึ่ง

แล้วก็เลยส่งเรื่องมาถึงอายการสูงสุด

ถึงรู้เรื่องตามลายลักษณ์อักษร
มาถึงวันนี้อายการสูงสุด
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วครับ
ใครต่อใครก็เลยออกโรงความเคลื่อนไหวกันใหญ่
บอกให้ตรวจสอบหาข้อเท็จจริง
ไม่รู้ใครต่อใครองค์กรไหนต่อองค์กรไหน

คุณศรีสุวรรณจันยาใครต่อใครสสหลายคน
แม้กระทั่งกรรมธิการในสภา
ผมเห็นรายชื่อกรรมธิการในสภาที่เขาจะเรียกสอบเรื่องนี้แล้วเนี่ย

เรื่องเดียวกันเนี่ยมีกรรมธิการไม่รู้ตั้งกี่คณะ
จองกฐินว่าจะสอบเรื่องนี้
กรรมธิการชุดของนายศิระ
ที่ขึ้นไป ดูคดีน้องชมพู่วันก่อนเนี่ยคนก็ยังงงงอยู่

กรรมธิการตำรวจก็จะเรียกสอบเรื่องนี้
กรรมธิการปปชก็จะเรียกสอบเรื่องนี้
กรรมธิการศาลก็จะเรียกสอบเรื่องนี้

กรรมธิการต่างเนี่ยไปตกลงกันเองได้ไหม
นัดซะพร้อมๆกันเชิญอัยการเชิญ ตำรวจเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไปสอบพร้อมๆกันไม่ใช่อาทิตย์นี้คณะนี้เชิญไปสอบ
อีกอาทิตย์หนึ่งคณะโน้นเชิญไปสอบ
อีกอาทิตย์หนึ่งอีกคณะหนึ่งเชิญไปสอบ
คนที่ไปให้ปากคำชุดเดียวกัน
อันนี้เขาเวียนหัวครับเอาเสียทีเดียว
อันนี้แหละที่ผมคิดว่า ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ย
มันจะได้ออกมา แล้ววันนี้ อันนี้ก็ ทราบแล้วนะครับว่า
ทำไมอายการก็สั่งไม่ฟ้องก็เพราะสำนวนเป็นอย่างนั้น
ระทวยอย่างนั้นเขาสั่งฟ้องได้ยังไง
แล้วคงไม่ลืมว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เมื่อมีการไปร้องเรียนเขาส่งเรื่องไปปปช.
ปปชตัดสินออกมาเป็นความผิดผิดวินัยไม่
ไม่มีอะไรมากกว่านั้น อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้วันนี้ที่เป็นรายงานข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่
แล้วมาประจวบเหมาะเอาตอนนี้ คดีเสียรถเบนซ์
ชนพ่อชนตำรวจและเมียเสียชีวิต
ลูกสาวสองคนบาดเจ็บ แล้วตอนหลังก็สำนึกผิด คนก็เห็นกันทั้งประเทศว่าไปกราบศพ ไปประกาศว่าจะเลิกกินเหล้าตลอดชีวิต แล้วก็บวช แล้วก็วันขึ้นศาล แสดงเจตจำนงชัดเจนเลยว่าจะช่วยเหลือเงินสี่สิบล้านดูแลเรื่องการศึกษาลูกให้จนถึงที่สุด ภาพที่เราเห็นก็คือว่า ตอนที่เดินลงมาจากศาลเนี่ย
ประคองกันมาเลยครับ ระหว่างลูกสาวของคนตายกอดกันมาเลยครับลูกสาวเขาก็ร้องห่มร้องไห้ เขาก็บอกว่าเหมือนได้พ่อใหม่ บรรยากาศ ซาบซึ้งคนเห็นก็แสดงความรับผิดชอบอย่างนี้ก็เอามาเปรียบเทียบกัน อ้าวแล้วอยู่ๆปรากฏว่าวันนี้ อัยการ จะยื่นไปถึงศาล ว่าโทษที่

กันอย่างนี้เขาพลาดพลั้งเผลอไผลไปเขาแสดงความรับผิดชอบอย่างนี้เขามีจิตสำนึกขนาดนี้จะเอาเข้าคุกให้ได้ นี่มันอะไรกันครับเอาละผมก็ทิ้งเรื่องนี้ไว้แค่นี้ เรื่องนี้จะต้องมีคน ติดตามกันต่อไปนายกก็ สั่งให้สอบข้อเท็จจริงอัยการสูงสุดก็จะให้สอบข้อเท็จจริงใครต่อใครก็บอกว่าจะให้สอบข้อเท็จจริงอย่าให้การสอบข้อเท็จจริงเป็นเครื่องซื้อเวลา แล้วสุดท้าย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจะบอกว่าเรื่องแบบนี้อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนครับครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะวิเคราะห์เรื่องนี้ให้เราได้ฟังกันนะครับขอบคุณ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับแล้วก็ทำให้เราได้มองเห็นเรื่องของเส้นทางคดีเรื่องของสำนวนที่อาจารย์บอกว่าสำนวนอย่างนี้เนี่ยโอ้โหอ่อนระทวยเหลือเกินนะครับแล้วก็หลายคนในโลกโซเชียลก็บอกว่าโอ้วิบากกรรมของเสี่ยเบนซ์บอสจบเสี่ยเบนค่ะ ค่ะซ์ไม่จบ
ก็ต้องติดตามกันสำหรับทั้งสองคดีใหญ่คดีนี้นะฮะ ค่ะ